เมื่อวานนี้ที่สพรัฐนาธิเบศคุณผู้ชมฮะแน่นแน่นโรงพักเลย
ใครคะ อ๋อเขามีถ่ายหนังที่โรงพักไง กองถ่ายภาพยนตร์นะ อ๋อ

เขาไปรวมตัวกันแจ้งความในทุนสร้างหนังก็ออกเช็คมาให้พวกเขา
ดันเป็นเช็คเด้ง นี่พี่เอพระสินก็ไปนะ นี่ดารานี่
ใช่ฮะโอ้แล้วก็มีผู้อำนวยการสร้างเลยนะ
นั่นนั่นทางขวามือป้าแมวดาวพระศุกร์ไหม เนี่ยเนี่ย อ๋อใช่ป้าแมวดาวพระศุกร์ด้วยฮะ
แล้วก็มีพี่ช่อพกาโสพิพันธ์ที่เป็นผู้อำนวยการสร้างครับ
มีนางสาวรุ้งรุ่งการดา หรือป้าแมวนี่แหละ นี่นำทีมมาสามคนหัวหอกนี้
พร้อมกับทีมงานนักแสดงและทีมงานถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องคุณตูบสายดาร์กปิดเมืองกัด
อ่าไม่คุ้นใช่ไหมคุณผู้ชมฮะเพราะว่าเพิ่งจะเริ่มถ่ายกัน อ๋อ
เขาไปรวมตัวกันประมาณยี่สิบคนเนี่ยแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสภ.รัตนาธิเบศรดำเนินคดี
กับนายทุนผู้สร้างหนังครับในข้อหาช่อโกงจากการออกเช็คค่าจ้างสามแสนกว่าบาท
แต่กลับเป็นเช็คเด้งอันนี้เขาเอาภาพของหนังเมื่อสักครู่ให้ดู
เหมือนจะเป็นหมาเป็นหมาซอมบี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ ผู้อำนวยการสร้างอย่างคุณช่อพกาเองเขาก็เดือดร้อนนะ
ค่ะ เขาก็ได้รับความเสียหายไปด้วยเขาเล่าให้ฟังบอกว่าเขาได้รับการติดต่อ
ให้มาร่วมสร้างหนังเรื่องนี้โดยมีงบสร้างหนังพร้อมการโปรโมทเป็นเงินห้าล้านบาทครับ
ค่ะ เพิ่งถ่ายกันต้นเดือนคุณผู้ชมฮะหกตุลาคม คุณช่อผกาเองเนี่ยต้องไปติดต่อเช่าสถานที่
ไปติดต่อนักแสดงมาหนึ่งในนั้นก็คือคุณเอพระสินนี่แหละแล้วก็เช่าอุปกรณ์การถ่ายทำทั้งหมด
เพื่อเตรียมจะเปิดกองถ่าย ในทุนสร้างหนังคนนี้เซ็นจ่ายเป็นเช็คเงินสดมาให้จำนวน
บาทเมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคมครับ แล้วก็สั่งจ่ายวันที่ สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมา ค่ะ
พอไปขึ้นเงินอ้าว ธนาคารแจ้งกับเธอว่าไม่มีเงินครับ
ก็เลยนำเช็คเคลียริ่งไว้ก่อนปรากฏก็ยังขึ้นเงินไม่ได้อีก
ทำให้เธอเองต้องควักเงินสำรองจ่ายค่าใช้จ่ายต่างไปแล้วเนี่ย
เป็นล้านนะ เออเข้าเนื้อไปก่อนล้านหนึ่ง อุ้ย เออแล้วแล้วถามนายทุนไหมล่ะ
ติดต่อในทุนได้ไหมล่ะ ติดต่อได้นะ คุณช่อปากาซึ่งเป็นผู้อำนวยการสร้างเนี่ย
ติดต่อในทุนได้แต่โดนบ่ายเบี่ยง ผลัดวันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
นักแสดงแต่ละคนก็ยังไม่ได้รับเงินค่าตัวเลยก็เลยต้องรวมตัวกันมาแบบนี้
มาแจ้งความที่สภ.รัตนาธิเบศครับแน่นเลยทีนี้โรงพัก พี่เอพศินแล้วว่าไง เรื่องหนึ่ง
พี่เอพระสินบอกอยากให้นายทุนออกมาคุยกันมารับผิดชอบอย่าแก้ตัวไปเรื่อย
เพราะทุกวันนี้เนี่ย นักแสดงทุกคนก็ทำงานด้วยความเหน็ดเหนื่อยนะ
กว่าจะได้รับค่าตัวกว่าจะได้รับค่าจ้างแต่ละเรื่องเนี่ยดันมาโดนโกงเรื่องนี้อีก
ส่วนในทุนสร้างหนังเรื่องนี้อ้างกับทีมนักแสดงว่ากำลังรอเงินก้อนใหญ่
ถ้าได้มาเนี่ยนะ เดี๋ยวจะจ่ายให้หมดเลยค่าใช้จ่ายทั้งหมดอะ
เดี๋ยวรอการชี้แจงจากนายทุนด้วยนะคุณผู้ชมฮะ